ที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะก็อารวาสคุ้มคลั่งไปทำลายข้าวของทุบประตูบ้าน
พังบ้านชาวบ้านเขาที่อ่างทองนะครับ
เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วชาวบ้านเขาจะอยู่กันยังไง
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าโอ้โหกลัวมาก
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อช่วงค่ำหนึ่งมกราคมนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่ามีในจักรอายุสี่สิบปี
ซึ่งอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกับบ้านที่พังเสียหาย
ถือมีดอิโต้กับท่อนไม้บุกเข้ามาพังประตูหน้าบ้าน
แล้วก็ทุบกระจกบานเกล็ดกับรถยนต์จนพังเสียหายด้วย
อารวาสขู่ให้เจ้าของบ้านเปิดประตู
แล้วก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับกลุ่มนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อค่ำหนึ่งมกราคม
เห็นไหมบ้านเขาพังหมดเลย นี่ฮะ ใช่ค่ะ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงไปดูพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูงนี่แบบนี้ครับ
แถวอ่างทองบ้านทรงนี้ก็เยอะนะทรงไทยแบบนี้นะฮะ
เป็นบ้านไม้สองชั้นใต้ถุนสูงข้างล่างเนี่ยก่อปูนเป็นห้องนอน
แล้วก็ห้องครัวภายในบ้านยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าที่ผ่านมาตัวเองกับครอบครัว
ไม่เคยมีปัญหากับในจักรเลยนะ แล้วบ้านเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกัน
วันเกิดเหตุ ตัวเองกับครอบครัววางแผนจะไปไหว้พระทำบุญ
วันขึ้นปีใหม่ที่อายุทยา ตอนเช้าเห็นในจักรออกมาหน้าบ้าน
ใช้มีดฟันต้นไม้ที่บ้านตัวเองนะแล้วก็เดินวนไปวนมา
ก็ยังกลัวอยู่ว่าจะลามมาถึงบ้านเขาไหมเนี่ย
เนื่องจากสองวันก่อนนายจักรเคยมาเคาะประตูบ้านของบ้านหลังนี้เขาแล้ว
ก็เลยตัดสินใจกันว่าที่จะไปไหว้พระที่ยุธยาไม่ไปดีกว่า
ท่าทางไม่ค่อยดี จนหนึ่งทุ่มตอนนั้นอยู่ในบ้านกันสี่คนนะครับ
ก็คือเจ้าของบ้านนะภรรยากับลูกสาวสองคน
จากคนก่อเหตุเดินมาที่ถนนหน้าบ้านถือมีดอิโต้กับไม้มาด้วยนะฮะ
เป็นท่อนไม้นะ แล้วก็ ตรงเข้ามาที่บ้านของเขา
ก็เลยรีบปิดล็อกประตูบ้านนะครับเพราะเห็นท่าไม่ดี
บอกให้ลูกสาวขึ้นไปหลบอยู่บนบ้านนายจักรเดินมาถึงประตูบ้าน
ก็เรียกให้เจ้าของบ้านเขาเปิดประตูแล้วเรียกให้ออกมา
บ้านเขาไม่มีรั้วก็เป็นที่ดินเดินมาถึงก็เข้าประตูบ้านอย่างนี้เลยนะครับ
คนในบ้านไม่ออกนะฮะในจักรใช้มีดฟันประตูบ้านจนเป็นรู
แล้วใช้มือล้วงไปเปิดประตูจากข้างในนะครับ
ฝ่ายเจ้าของบ้านก็ปีนหน้าต่างหลังบ้านหนีออกไปแล้วไปตามคนให้มาช่วย
ส่วนภรรยากับลูกสาวก็เข้าไปหลบในห้องนอน
คือภรรยาเนี่ยหลบในห้องนอนข้างล่างลูกสาวหลบอยู่ข้างบน
จักรยังเรียกให้ภรรยาเปิดประตูห้องออกมา
ใครก็จะไปเปิดค่ะภรรยาของเจ้าของบ้านเขาก็ไม่เปิด
เขากลัวถูกทำร้ายในจักรเดินอ้อมออกไปทางหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ไปใช้มีดฟันฟันกระจกบานเกล็ดนะครับ
แล้วชะโงกหัวเข้าไปในห้อง เนี่ย ใช่น่ากลัวดูสิอย่างเงี้ย
ไอ้ห้องที่ภรรยาเจ้าของบ้านเขาไปหลบอยู่แล้วไม่เปิดเนี่ย
มันโผล่หัวไปเลยอะ บอกให้เปิดประตู ภรรยาของเจ้าของบ้านตั้งสติได้
ก็เลยพยายามที่จะขอร้องว่าอย่าทำอะไรเลย
นะในจักรก็เลยเดินออกมาทางหน้าบ้านทีนี้ไม่ทำอะไรก็ได้
แต่ทุบกระจกรถที่จอดอยู่ในบ้านนะฮะ ทุบจนพังเลยครับ
แล้วก็ขึ้นไปถึงชั้นสองอีกทีนึง ค่ะ
เขย่าประตูห้องที่ลูกสาวเขาหลบกันอยู่
ซึ่งจังหวะนั้นน้องเขยของเจ้าของบ้านมาถึงพอดีนะฮะ
ก็เลยหลอกล่อให้ในจักรออกจากบ้าน
ส่วนทางฝั่งเจ้าของบ้านเขาก็ พยายามเข้าไป ช่วยเหลือกัน
ส่วนตัวในจักรก็พยายามถูกหลอกล่อออกจากบ้านไป
ซึ่งตอนนี้นะฮะหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็มาระงับเหตุนะครับ
แล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้ว
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านหลังที่เขาประสบเหตุเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าหาย จะเร็วจะช้าไม่รู้อะ
หรือว่าแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้
แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือไม่
แล้วเขาก็ไม่เปิดเราก็ไม่กล้าเปิดใช่ไหมล่ะมันมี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
ใช่ไหม มันต้องคิดว่าเออเดี๋ยวกูออกไปสักครั้งออกไปเมื่อไหร่กูต้องเล่นงานมึง

เขาถึงได้พูดว่าอ๋อหน้าต่างมี
ถึงได้ไปทุบบานเกร็ดอีกก็จะเข้าแล้ว
ก็เลยถึงได้ตัดสินใจพูดแบบนั้นแหละ

ก็พูดว่าจากขอร้องเฮ้ยอย่าทำกูเลย
ยังว่ากูไปทำอะไรมึงแค้นโกรธเคืองกู

กลัวกลัวกลัวมากเลย
กลัวมากเลยอยากให้เขาเอาไปที่อื่นมากกว่า
เพราะช่วงกลางวันเนี่ยอยู่คนเดียว

อ่าแต่บ้านเขาก็พังเสียหายอะ

เห็นไหมคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
เนี่ยก็ไปบ้านตรงข้ามบ้านของนายจักรนี่แหละนะครับ
ไปถามครอบครัวในจักรหน่อยนะครับว่า

นี่ฮะคือต่างจังหวัดเขาจะมีรั้วประมาณอย่างเนี้ยนะครับอ่า
ก็ครอบครัวในจักรไม่ขอให้ข้อมูลนะครับ
แต่บอกว่าเดี๋ยวจะไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับบ้านที่เกิดเหตุให้ทั้งหมด
ส่วนในจักรตอนนี้ถูกส่งไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลจำปาหล่อบอกว่าในจักรมีอาการทางจิต
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยติดคุกนะแล้วก็มีเรื่องของสารเสพติดนะครับ
ติดคุกบำบัดยาเสพติดอยู่ได้ไม่นานก็ออกมา
พอออกมาอยู่ที่บ้านเนี่ยชอบเออะโวยวายไปเคาะบ้านคนนู้นเคาะบ้านคนนี้ไปทั่ว
มีปากเสียงกับคนในหมู่บ้านแล้วก็คนในบ้านตัวเองอยู่เสมอ
สาเหตุที่ไปพังบ้านหลังตรงข้าม ก็เพราะว่าเมื่อช่วงต้นปีหกสองในจักร
เคยทะเลาะกับแม่ตัวเองแล้วแม่เนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากบ้านของผู้เสียหาย
เพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน พี่สาวของนายจักรตอนนั้นแจ้งตำรวจมาจับน้องชาย
แต่ในจักรคิดมาตลอดว่าวันนั้นที่ตำรวจมาจับอะ
เพราะแม่ไปหาบ้านตรงข้าม ก็เลยแค้นตั้งแต่นั้นมา
คิดว่าบ้านตรงข้ามมาแจ้งตำรวจให้มาจับตัวเอง
มีพฤติกรรมที่ว่าทำร้ายพ่อแม่เขา
แล้วพ่อแม่เขาไปให้บ้านที่เขาไปก่อเหตุช่วยเหลือ
ตั้งแต่นั้นเขาก็ฝังใจเลยว่าบ้านนั้นให้การช่วยเหลือ
เขาเนี้ยตั้งอันนั้นมาเขาก็จะเข้าไปแต่หลังนั้น
แล้วก็จะมาเดินเคาะเรียกตามนี้มาหาคนคนนั้นว่าอยู่นี่ไหม

นี่ฮะแล้วไม่ใช่แค่บ้านที่ประสบเหตุณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าลูกบ้านทุกหลังตอนนี้กลัวกันหมด
กลัวว่าวันไหนที่ในจักรออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย

วันดีคืนดี อารวาสขึ้นมาทำยังไง